ดีนี่สบู่เหลวอับสะออร์แกนิกอ่อนโยนปรัสจากสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับ ค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ อืม สด ให้เยอะ อืมนะ
สวัสดีวันนี้ครบองค์นะ ครบองค์นะสามคน ฮะครบองค์ อืม
ก็ไม่ได้มีพี่ผัดไม่ได้มีอะไรนะ เช้า พี่เช้า
ตอนนี้คือเรานี่เราอยู่กันมากี่ปีเนี่ย แปด ถึง เฮ้ยไม่ถึง
เจ็ดจะแปดแล้วจะแปดแล้ว เร็วมากเลยอะ อืมแล้วคุณไปเมื่อไหร่
ไปเมื่อไหร่คุณไปเมื่อไหร่ ไปไหนอะ จะไปไหนอะ จะเซเมื่อไหร่ นะ
กินขนมอีกแล้วนะเราเนี่ยเราเนี่ยแอบกินขนมอีกแล้วติดปากเข้ามาด้วยเนี่ย
คุณนิดจะชอบอ้าวอีบ้าเราจะซูมทำไม พี่นิดส่งขนมมาให้ทาน จะบอกว่าเมื่อคืนเนี้ย
นะผมโทรศัพท์ไปหาคุณมดดำตอนกลางคืน หลายคนคิดว่าผมจะชวนมดดำไป อืม
เล่น Clubhouse หรือเปล่าไม่ใช่นะ พอดีผม ดู ดูไอ้อะไรนะอังคารคลุมโปงเขาอยู่ แล้ว ปรากฏว่า
ที่เขาเล่นนะใช่ไหม เออนี่ไม่ได้โปรโมทให้เขานะเขาเล่นดีมากเลยนะ อ่า
เล่นเหมือนไม่ได้เล่น เล่นเหมือนไม่ได้เล่นจริงเล่นฮะอุ้ยเออเอออะไรมีหมดเลย
ทำไมคุณไม่เล่นเป็นผีบ้างล่ะคุณเล่นเป็นผีสิ ฉันเคยเล่นเป็นผีเหรอ

แต่ก็ยังไงยอดยอดสูงสุดใน เอ เอส เพย์ ไม่อยากคุยเลย
อันดับหนึ่งของ เอ เอส เพ ภูมิใจภูมิใจ เออต้องไปดูอังคารคลุมโปง ต้องไปดู เล่น
ครั้งที่ผ่านมาคือเล่นแบบตายไม่รู้ตัวใช่ไหม
คุณไม่ต้องเล่นเป็นผีแบบผีซ้อนผีอีกทีนึง

อ๋อแล้วคุณก็เลยลักเรื่องเข้าไปไปทำเหรอ
ไม่ใช่เขาก็โทรศัพท์

ว่าเหมือนแบบว่าเป็นสำนักทรงที่เคยโดนจับไป

มาเป็นพล็อตเรื่องเนอะ

นั่นแหละพอแล้วเดี๋ยวเขาไปหากันดูกันเอาเอง เอ เอส Play ค่ะคุณผู้ชม
โอ้โหเราเนี่ยเราเนี่ย
ชั่วชั่วชั่วชั่วชั่วชั่วชั่ว

มันคนละอันกันอันนี้มันคือแบบ ถ้าหนุ่มไม่พูดมันก็ไม่เกิดปัญหาไหม
อีผีบ้าอีแว้งแว้งแม้กระทั่งแบบอะไรก็ไม่รู้เว้ยกูก็แปลกๆอยู่ดีมานั่งอวยละครฉันว่ะอืม
เอาไปดูเรื่องนี้ดีกว่านะครับก็เป็นเหตุสลดใจจริงคุณผู้ชมครับ
ก็ค่ายลูกเสือนะฮะเด็กวัยสิบห้าปีหายจากฐานไปสุดท้ายไปพบเป็นศพนะครับ
แล้วหัวเนี่ยมุดอยู่ในน้ำด้วยคุณผู้ชมครับ นี่นะฮะคือวันนี้เลยคุณผู้ชมครับ
ร้อยตำรวจเอกอัศวินหงโยธีนะครับท่านเป็นร้อยเวรสภห้วยเม็กนะครับ
ได้รับแจ้งเหตุมีนักเรียนเนี่ยหายตัวไประหว่างทำกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ ก็คาดนะครับว่าน้องนั้นน่าจะจมน้ำนะครับบริเวณหนองน้ำหลังวัดบ้านนาค้อที่ตำบลกุดโดนนะฮะอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์
ตำรวจก็ไปดูนะครับที่เกิดเหตุนะครับพร้อมกับมีการประสานชุดประดาน้ำเนี่ยนะฮะลงไปค้นหากันนะครับ โดยที่เกิดเหตุนะครับอยู่บริเวณหนองน้ำหลังวัดบ้านนาคอใกล้กับโรงเรียนไปพบหนองน้ำลึกประมาณสักสามเมตรครับซึ่งหน่วยกู้ภัยชุดค้นหาใต้น้ำเนี่ยรวมถึงทีมประดาน้ำใช้เวลาค้นหาอยู่สี่ชั่วโมงนะครับกระทั่งเวลาประมาณสักห้าทุ่มครึ่งครับไปพบศพนายก้าวนะฮะเป็นนามสมมุติ
ยนชั้นม สามครับในสภาพใส่ชุดลูกเสือเจ้าหน้าที่แล้วก็แพทย์เวรนะครับจึงร่วมกันชันสูตร จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะฮะโรงเรียนเนี่ยได้มีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือกระทั่งเวลาประมาณสักบ่ายสองของวันที่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาคุณเอเนี่ยนะฮะหรือน้องเอเนี่ยหายตัวไประหว่างที่เข้าฐานทางน้ำจนกระทั่งเวลา

เกิดเหตุคาดว่าครูนั้นน่าจะให้ลงไปฝึกมุดน้ำเหมือนกับคนอื่นๆแต่ไม่มีใครเห็นสุดท้ายน้องคนนี้จมน้ำเสียชีวิตนะครับ ทั้งนี้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ห้วยเม็กนะครับได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็จะมีการเรียกพยานมาสอบปากคำทั้งหมดนะฮะเพื่อสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตว่าเกิดจากความประมาทหรือเปล่า ล่าสุดเลยนะครับนายสุรเชษฐ์พละเอ็นนะฮะเป็นผอ.สำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสามพร้อมกับทางเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตนะครับก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงและเข้าไปตรวจสอบบริเวณหนองน้ำที่จุดเกิดเหตุนะครับรวมทั้งมีการไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น กับทางผอโรงเรียนและก็คณะครู
พร้อมมีการเตรียมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วยนะฮะ ค่ะก็
มีการจัดงานศพนะคะ
ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าญาติก็มีการตั้งศพบำเพ็ญกุศล
อยู่ภายในตำบลกุฎโดนอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกรสิน
ท่ามกลางความโศกเศร้าของครอบครัวแล้วก็ญาติค่ะ
ทุกคนก็ต่างติดใจกับการเสียชีวิต
โดยระบุว่าเหตุสลดที่เกิดขึ้น
เกิดจากความประมาทของครูผู้ควบคุมกิจกรรมค่ะ

ซึ่งแม่ของน้องก้าวเนี่ยนะคะเขาก็กล่าวว่า

ว่าทางโรงเรียนจะมีการจัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ
แต่ไม่ได้แจ้งว่าจะมีการให้เด็กนักเรียนลงไปมุดน้ำ
กระทั่งช่วงเย็นไม่เห็นลูกชายกลับบ้าน
ซึ่งปกติก็จะกลับบ้านตรงเวลาค่ะ

แล้วก็สอบถามมาทางผอแล้วก็ครูหลายครั้งเลย
ซึ่งทุกคนก็บอกว่าไม่เห็นอีกทั้งยังไม่ค่อยสนใจ
ที่ชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านจะประกาศออกช่วยกันตามหา
แต่ก็ไม่พบจึงเข้าแจ้งความนะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงแม่ของน้องผู้เสียชีวิตกันค่ะ
ฝากถึงครูบอกก็ให้อยากให้ข้าเจ้าอันรักษาเด็กน้อยให้ดีกว่านี้ ปรับตัวดีก็นี่ดูแลดีก็นี่ รอบครอบก็นี้แล้วก็คันนั่นได้อีหลีเป็นไปได้ ลงไปเฮ็ดหยังอะ
แล้วเป็นหยังจังสิลงไปข่อยว่าเอาลงไปตายได้แบบนั้น ลงไปหยังน้ำแหม แล้วเพิ่นน่ะบ่ฮู้ได้ว่าน้ำน่ะมันเลิกมันตื้นส่ำใด อืม ครับ

ย่านแต่พ้นพ้นนี่ย่านน้ำแต่ใดลูกข่อย ก็ได้ยินเด็กน้อยเว้าอยู่เอากูนี่ละสูกูว่ายน้ำบ่เป็นว่าซั่นว่าเด็กน้อยมีผู้เว้าอยู่ข่อยก็จักไผเป็นไผแล้วเขาก็ข่อยก็ พร้อมกัน เป็น กลุ่มได้ยินเขาว่าจังซี่ ผู้ให้ลง อืม แล้วแล้วลงผู้เดียวหรือว่า พร้อมกัน อืมอืม คู่ให้ลง นี่ล่ะ ผู้บ่กำกับ ตอนย้ายเป็นจังซี่ว่าเด้อ คือสำหรับเรื่อง

ก็แบบไม่มีอุปกรณ์

รวมทั้งไม่มีการกั้นแนวเขตน้ำตื้นแล้วก็น้ำลึกอย่างที่แม่พูดเมื่อกี้
ซึ่งพนักงานสอบสวนจะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด

และเด็กนักเรียนซึ่งต้องสอบร่วมกับทีมสหวิชาชีพ
เพื่อหาสาเหตุว่าการจมน้ำเสียชีวิตในครั้งนี้เนี่ย
เกิดจากความประมาทหรือว่าอุบัติเหตุ
อย่างไรก็ตามสำหรับครูฝึกชายและหญิงสองคนที่เป็นครูฝึก
แล้วก็ผู้ควบคุมฐานที่เกิดเหตุนั้นเบื้องต้น
ปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลค่ะ
เนื่องจากว่าครูทุกคนยังอยู่ในอาการเสียใจ

โดยยังไม่พร้อมให้ข้อมูลในตอนนี้
นะฮะก็นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน
แล้วก็เป็นที่คนพูดกันถึงเยอะพอสมควรว่า

แล้วก็การฝึกลูกเสือน้องพยายามก็ดูก่อน
รู้สึกน้องได้มีการแจ้งครูฝึกก่อนหรือเปล่า

เขาบอกว่าเพื่อนบอกทุกคนอาจจะรู้ว่าน้องเขาว่ายน้ำไม่เป็น
แต่เหมือนการฝึกลูกเสือเหมือนแบบจะต้องลงน้ำลงน้ำอะไรอย่างนี้นะครับ
คือจริงตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบนี้บ่อย

แต่จริงมันมีอีกเรื่องตอนนี้ที่มีการติดแฮชแท็กกันอยู่นะครับ

โรงเรียนเรือติดถนนย่านศรีราชา
อันนี้เนี่ยกำลังดังมันมีเรื่องของเด็กนักเรียนเนี่ยไปไล่กระทืบเด็กด้วยกันเอง อืม
แล้วก็เหมือนกับทางโรงเรียนเองก็เหมือนแบบว่า

คือมันก็เป็นประเด็นเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวจะตามดูก่อน

มีหลายเรื่องนะฮะที่ผมบอกไว้ก่อนที่ที่ส่งมาหาผมเนี่ยเยอะมาก

อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของสุรกากร
ผมไม่ลืมนะฮะอันนี้ผมได้รับข้อความทั้งหมด
แล้วเรื่องของสุรกากรอันนี้เป็นเรื่องที่แบบ

มันมีประเด็นอยู่อย่างนี้รถเมย์มดดำ
คือเขามีคนเนี่ยมาร้อง
บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาไปสั่งเสื้อ
อย่างเช่นไปสั่งเสื้อมาสมมุติเสื้อมาส่งห้า

แน่นอนพอมาถึงที่สุรกากรปุ๊บเนี่ยมีการตรวจอยู่แล้ว
ถูกไหมครับว่า ต้องมีการ ประเมินภาษี ค่ะเราต้องจ่าย ภาษีอ่า

อย่างเช่นว่าซื้อของอันนี้ห้าร้อยดอลลาร์
แต่ราคาเนี่ยถูกปรับไปเป็นนู่นนะแปดร้อย

ก็คือไม่ให้ไปเอาของก็คือยอมทิ้งดีกว่า
หรืออาจจะต้องยอมจ่ายแต่ว่าต้องเสียแพง
หรือแม้กระทั่งมีเรื่องของการปริมาณของน้ำหนัก
ที่แบบส่งมาแล้วน้ำหนักเท่านี้ต้องเสียเท่านี้อันนี้ไม่เสียก็มี
ก็มีตัวเลขที่มันเหมือนกับผิดเพี้ยนไปเหมือนกัน อืม
เรื่องนี้ไม่ได้ลืมทุกอย่างผมได้อ่านหมดแล้วนะครับ
กำลังตามเรื่องให้อยู่นะแต่ถ้าเป็นแบบนี้จริงผมว่ามันก็
ก็ดูแปลกอยู่นะไม่แต่ก็โดนตัวเองก็โดนอยู่
ทางสุรกรอาจจะต้องทางสุรกรออกต้องมาต้องมาชี้แจง
ว่ากฎเกณฑ์มันคืออะไรมาตรฐานเพดาน

ในเมื่อชาวบ้านเขาร้องคุณจะมีมาตรการยังไงในการป้องกัน
คือปล่อยให้แบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็น
ถูกด่ากันไปเรื่อยแบบนี้นะฮะ
แล้วตอนนี้มันเริ่มเริ่มมีกระแสเรื่องนี้กันแล้วนะเรื่องศุลกากรนะครับ
แล้วก็เรื่องเมื่อกี้นี้อีกนะฮะโรงเรียนเนี่ยนะ
อะเดี๋ยวไปตามให้แล้วกันนะครับเรื่องนี้
วันนี้ยอดโควิดค่อนข้างจะน่ากลัวพอสมควรนะฮะ
แล้วก็เรียกได้ว่ามีการเสียชีวิตเพิ่มเนี่ย
เพราะฉะนั้นยอดรวมของผู้เสียชีวิตจะเป็นแปดสิบแปดคนนะครับ
ผู้ป่วยรายใหม่นี้ก็คือแน่นอนว่าจากการเฝ้าระวังนะครับ
แล้วก็ระบบบริการในเจ็ดสิบเก้าคนค้นหาผู้ติดเชื้อจริง
ลุกในชุมชนเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าคน state quarantine
หรือเข้าสถานกักกันอีกแค่หกคนเอง
เขาพูดง่ายเลยว่าเปิดเผยว่าโอเค

ถ้าคุณจะออกไปงานสงการก็ต้องใส่แมส
อันนี้คือกฎที่แบบว่าเนื่องจากตัวเลขอะ
เรากลัวที่สุดคือการกลับมารอบสาม
ถ้ากลับมารอบสามนี่คือหนักเลยนะ
เพราะว่าถ้าสมมุติจะดูจริงแล้วคลัสเตอร์จากบางแคร์เนี่ย

แล้ววันนี้รู้สึกจะไปถึงอีสานแล้วด้วย
เพราะมันเริ่มจากตลาดถูกต้องไหมครับ

แล้วก็มีคนเขาเดินทางจากตลาดไปอีกหลายจังหวัดพอสมควรเนี่ย
แน่นอนว่ามันก็ใกล้สงการแล้ว

ที่เขามีการนำเสนอมาตรการในการคณะกรรมการ

ไอ้พิธีกรรมทางศาสนาลดน้ำดำ
หัวผู้หลักผู้ใหญ่เออส่งน้ำพระ

ปาร์ตี้โฟมทั้งหลายเนี่ยหยุดไหม
หยุดก่อนคือไม่ให้มีหรือแบบว่าสีลมตามสีลม

ทุกสิ่งทุกอย่างรอให้ปีหน้า
เขาบอกรอความหวังปีหน้าน่ะสถานการณ์ดีขึ้น
เราจะกลับมามีความสุขเต็มรูปแบบกันอีกแบบนึงนะครับ

เห็นชอบในการปรับพื้นที่สมุทรสาคร
วันนี้สมุทรสาครสถานการณ์ต้องยอมรับว่าดีขึ้น

เพราะฉะนั้นก็จะปรับสมุทรสาครที่เราบอกว่าเป็นสีแดงสีแดงเนี่ย

ฉบับเป็นสีส้มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ

ยอดเขาจะมีการเชิงลุกกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ว่ามีการแบบว่าแนวโน้มเนี่ยดีขึ้น
แล้วก็มีการเห็นชอบมาตรการผ่อนคลาย
จากนี้จังหวัดก็จะหารือกับคณะกรรมการโลกติดต่อจังหวัด
เพื่อดูว่าเฮ้ยกิจกรรมใดที่มันควรจะเปิดให้
ให้ได้ถ้าอย่างคนมันจะอดตายจริงโดยจะนำเสนอในที่ประชุมสบคในวันที่สิบเก้ามีนาคมนี้นะฮะว่า
ว่าราชการกรุงเทพมหานครบอกว่าที่ประชุมเนี่ย
อย่างที่เราตอนนี้มันก็จะถึงว่าวัคซีนมันจะไปถึงกับประชาชนอย่างเราแล้วล่ะ
นะฮะกับประชาชนกลุ่มเสี่ยงเพิ่มเป็นสามกลุ่มคือหนึ่งในพื้นที่หกเขตที่ติดกับจังหวัดสมุทรสาครนะครับ
หลังจากนั้นปุ๊บก็จะขยายให้กับประชาชนทั่วไปที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยสามารถติดต่อโรงพยาบาลในพื้นที่หกเขต
แล้วก็ศูนย์สาธารณสุขกรุงเทพมหานครในพื้นที่ที่ลงทะเบียนรับวัคซีนนะครับ
แล้วก็อีกอย่างที่เขาอยากจะต้องการมากที่สุดคือการอนุมัติอนุมัติการใช้วัคซีนฉุกเฉินอันนี้แหละสำคัญ
การอนุมัติการใช้วัคซีนฉุกเฉินเนี่ยในกลุ่มเสี่ยงสัมผัสผู้ติดเชื้อกรณีมีการระบาดของตลาดบางแค
เพราะต้องยอมรับตลาดบางแคร์เนี่ยเราตรวจไปหกเจ็ดพันคนเจอสองพันกว่าได้เจอเจอเจอเยอะ จากสองพันกว่ายังต้องรอผลอยู่เจอสองร้อย
ตอนนี้เจออยู่เกินสองร้อยไปเรียบร้อยแล้วน้องน่าจะสักสามสี่ร้อยแล้วอะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะต้องใช้วัคซีนฉุกเฉินแล้วล่ะ
ในกลุ่มเสี่ยงสัมผัสผู้ติดเชื้อเนี่ยกรณีการระบาดของตลาดบางแคประชาชนสามารถรับวัคซีนที่โรงพยาบาลใกล้ๆ
หรือเขาจะมีเต็นต์จุดบริการฉีดวัคซีนที่ตลาดบางแคเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมตินี้คุณอยู่ใกล้ๆตลาดบางแคเนี่ย
เขาจะมีนี่จุดอย่างนี้คุณหนุ่มนี่นะก็จะมีจุดบริการฉีดวัคซีนที่ตลาดบางแค
ซึ่งจะเตรียมวัคซีนไว้ทั้งหมด หกพัน คนนะครับแล้วก็สามเนี่ยอนุมัติให้การใช้วัคซีนกับบุคลากรจากการแพทย์ที่อยู่นอกเขตหกเขตติดสมุทรสาคร
เพราะฉะนั้นคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์คนที่เกี่ยวข้องกับการแพทย์ทั้งหลายก็จะมีโอกาสที่ฉีดวัคซีนก่อนอันนี้เรารู้กันอยู่แล้วเนาะ
อันนี้ในภาคเอกชนตอนนี้ก็เริ่มมีการแบบว่าติดต่อสั่งซื้อวัคซีนคือทางโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลเอกชนก็มีการติดต่อไป
ก็คือให้ผ่านออยเหมือนเรานำเครื่องสำอางอะไรมาขายถูกต้องไหมล่ะ
พวกโรงพยาบาลเอกชนที่มีเครือข่ายเยอะตอนนี้หูต่างคนต่างแบบติดต่อ

เขาบอกหยุด แล้วนายกฉีดอะไรเธอ หลายที่
แอสตราเซเนกา

ก็ตอนแรกที่มีทางตอนแรกที่บอกว่ามีการระงับเลื่อนการฉีดวัคซีนไปก่อนแป๊บนึงไง
แล้วก็วันสองวันก็มีมติใหม่ออกมาว่า ยุโรปบางประเทศ
เขาหยุดเลยแต่ถ้าสมมุติบางคนเขาบอกว่า

นึกออกไหมแต่ถามว่ามีโอกาสเกิดไหม
เกิดจากร้อยเปอร์เซ็นต์มีโอกาสเกิดสัก สองถึงสาม
ซึ่งถ้าสมมุติจะนับตามสัดส่วนของวัคซีน

แต่มีโอกาสเกิดซึ่งมันก็ไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ บางประเทศ

ตอนนี้วัคซีนยังไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะ

แล้วเป็นริ่มเลือดในสมองคุณแม่ก็ตายอย่างเดียวเลยนะ

นายกเขาก็แบบฉีดแสดงแสดงว่า

เมื่อวานนายกเขาก็แสดงสปิริตในการฉีดฉีดวัคซีนของแอสตราเซเนกาก่อนเลยในขณะเดียวกันเขาก็ถามรัฐมนตรีหลายท่านโอเคอย่างรองรองประวิตรเนี่ยรองประวิตรเขาบอกเลยว่าเขาไม่ฉีดอายุเขาแก่แล้วเขาฉีดไปป๊อกไปเป็นอะไรล่ะใครจะรับผิดชอบ
เขาถามอย่างนี้คุณธรรมนัฐ

คุณวิศนุท่านบอกอายุท่านก็เยอะแล้ว

เขาบอกอ้าวคุณธรรมนัฐยังหนุ่มยังแน่นอยู่

เมื่อวานเนี่ยคอรมอลนายกก็เลยฉีดไปก่อนเลยคนแรกนะฮะ

เพราะอายุยังไม่ถึงหกสิบใช่ไหมฮะ
เราเคยปรึกษาคุณหมอตอนแบบอยากมีน้องหมอ
ก็บอกเหมือนกันบอกว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเป็นตัวผู้หญิงเนี่ย
เวลาอยากจะมีน้องเนี่ยต้องฉีดวัคซีนให้จบก่อนนะ
งั้นถ้าสมมุติท้องแล้วเนี่ยฉีดไม่ได้แล้ว

ยังไม่ได้ฉีดนรมนยังไม่ได้ฉีด
อีกเรื่องหนึ่งของคอรมอนะคะเขามีการปรับกฎใหม่
ข้าราชการถ้ามีเรื่องชู้สาว

โดยงานสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนได้เลย

โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ

หลังจากมีการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าคอรมอเนี่ย
มีความเห็นชอบเรื่องของมาตรการ
การบริหารเพื่อประสิทธิภาพด้านวินัย

ตามที่สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนเสนอ
เพื่อให้การดำเนินการทางวินัย

ทั้งนี้ได้ให้องค์การการบริหารงานบุคคลประเภทต่าง
นำมาตรการทางการบริหารที่เกี่ยวข้อง
มาใช้ในการดำเนินการทางวินัยกับข้าราชการ
กรณีเรื่องชู้สาวล่วงละเมิดทางเพศนะคะ
คุกคามทางเพศช่วงที่ผ่านมามีเยอะมากทีเดียวนะคะ
รวมไปถึงการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการกระทำการดังกล่าวด้วย
อย่างเช่นการสั่งพักราชการ
หรือมีสั่งให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อน
การสั่งให้ประจำส่วนราชการการสั่งสำรองราชการ
ซึ่งผู้บัญชาการต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วค่ะ
อย่างไรก็ตามทางพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็มีการให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากด้วยนะคะ
ซึ่งหากพบว่าข้าราชการมีการกระทำผิดวินัย
บอกไว้เลยว่าสามารถที่จะแบบว่า

ขึ้นไปเรื่องขึ้นไปด้านบนก่อนอะไรอย่างเงี้ตอนนี้ก็คือออกได้เลย

เยอะก็ทั้งทหารตำรวจอะไรอย่างนี้
สองใบโลกสามใบเห็นไหมล่ะลามมาถึงดารา
เอาจริงจากคนที่ถือใบทะเบียนสมรสบุกงานแต่งงานก่อน
สักพักมาที่ทหารทหารเมียเขาลูกอ่อนมาไลฟ์สดถูกต้องไหม

ก็มันก็มีเรื่องนี้เยอะพอสมควรทั้งเริ่มจากตำรวจมาเป็นทหาร
แต่คุณหนุ่มวันนี้สนใจข่าวนี้มากกว่าสำนัก
สำนักศักยันต์ยกพวกตีกันเนี่ยใน
ฉันเขาบอกสนุกสนุกเธอ

มีคนสังเกตว่าสิวคุณหนุ่มหายแล้ว

เขาเรียกว่าขอใช้คำว่าศึกสองสำนักศักยันต์ฮะ
จริงแล้วโอ้โหตายแล้วลบหลู่กันไป
ลบหลู่กันมาโพสต์ผ่านโพสต์ผ่านออนไลน์
ถูกต้องไหมครับโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียทั้งหลาย
สำนักฉันเป็นอย่างนี้ตรงนั้นลบหลู่

สรุปโพสต์ท้าทายยกพวกสามร้อยคนเนี่ยบุกบุกเลยเหรอเธอ

เรื่องราวเนี่ยมันมันมีที่มาที่ไป อืม

ไปเกิดขึ้นที่สำนักอุทยานเสือ

ก็คือจะมีเจ้าสำนักเนี่ยก็ชื่ออาจารย์พยักษ์

อาจารย์พยักษ์จะเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อ๋อง

สำนักมีดีอ่าสำนักมีดีเนี่ย

เหมือนกับสืบทอดมา
จากจากปรมาจารย์เกี่ยวกับการศักยันต์ชื่อว่าพ่อเที่ยงนุ่มนา
เขามีการสอนการศักยันต์แล้วก็มียันตัวหนึ่งเนี่ยชื่อว่ายันเถาะ ยันเถาะ
ยันเถาะเป็นเป็นตัวยันอันหนึ่งที่มีการเขียนเนี่ย
ปรากฏว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเกิดขึ้นจากที่อาจารย์อ๋อง
ซึ่งเป็นอาจารย์ของทางอาจารย์พยักษ์ซึ่งเป็นเจ้าสำนักของสำนักเสือเนี่ย
เขามีการไปถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลงในอินสตาแกรม
โทษนะลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว เอ่อไม่ใช่ไม่ใช่ เสือสมิงคอหัก
เป็นเป็นรูปของยันถอกอันเนี้ยเออแล้วอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับน้ำมัน
น้ำมันที่ของของสำนักเสือของเขานะฮะอ่าอันนี้เป็นอันนี้เห็นไหม
ของแท้ถูกที่ไหนแพงจ้าแบรนด์ดัง
พอไปลงแบบนี้เนี่ยคือทางฝั่งของอาจารย์อาจารย์อ๋องก็บอกว่ามีคนคนหนึ่งเนี่ยนะ
ชื่อคองหรือชื่ออะไรผมจำไม่ได้คองหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
ก็เอาเหมือนกับเอายันอันนี้มาให้แกถือแล้วแกก็ถ่าย อืม
ยันที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นยันต้นตำรับเป็นสัญลักษณ์ของเขา เออของสำนักมีดีนะ อืม

เสร็จปุ๊บปรากฏทางก็มีการคุยกันก่อนหน้านี้

แต่ว่าทีนี้ก็บอกว่าจะขอโทษ

โดยเป็นลูกศิษย์ของทางอาจารย์อ๋องอีกท่านหนึ่ง

อันนี้ผมเล่าตามที่ผมได้สัมภาษณ์มานะ

ก็ปรากฏว่าก็จะมีอีกอันหนึ่งออกมาเป็นอันนี้

อัน นี้ที่เขามี การส่งต่อกันมาอะอันนี้นะ อืม อืม
ก็จะเป็นภาพของผู้ชายคนหนึ่งถือดาบ
แล้วจริงแล้วก็มีเห็นเท้าโผล่อย่างนี้ด้วย

แล้วในนี้เนี่ยเขามีการบรรยายไว้แบบนี้บอกว่า
ประกาศถึงลูกศิษย์ลูกหาและผู้มีจิตศรัทธา
ในสายเสือสมิงทุกท่านสิบหกมีนาปีหกสี่นี้

เดินดง ศึกแห่งศักดิ์ศรีหนึ่งต่อพันผมก็พร้อม
แล้วเจอกันอายุทยาก่อนถึงวัดหลวงพ่อรวย
เสือตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ทางฝั่งนู้นก็รู้สึกว่าอ้าวไม่ขอโทษเขาแต่

เขาก็เลยพาพวกไปสามร้อยคน
ไปที่สำนักเสือ

นับไปแค่สี่สิบก็ประเด็นก็เกิด
ก็มีการเชิญอาจารย์แขกเนี่ย
ฝั่งมีดีเนี่ยเข้าไปในถ้ำเสือเมื่อกี้
แล้วก็มีปัญหากันมีทะเลาะกันอะไรอย่างนี้
นะฮะอ่าเนี่ยอันนี้คืออาจารย์แขก

คือเขาก็จะไม่ยอมเขาคือเขาแค่ต้องการคำขอโทษ

แต่ในมุมของอีกฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่า

เขาก็ไม่รู้มาก่อนว่าเอาไปลงไม่ได้

ในเมื่ออันนี้มันเป็นยันของทางฝั่งบ้านเขา

คือเหตุผลเอาง่าย

ทำไมเราต้องมาตีรันฟันแทงขนาดนี้

ออทำไมไม่ส่ง นี่นี่นี่
ดูสิของของไหว้คุณเละหมดเลยเธอ เละ

หรือยาที่ศักดิ์ไม่ได้เกี่ยวเรื่องหนังเหนียวเหรอคะ

เพราะว่าเรามีคนในช่วงนั้น
ก็มีคนในสำนักทั้งกี่คน

ตั้งใจที่จะมาหาเรื่อง

ครับผม แล้ว

ก็ต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายครับ

ตัวอย่าง เพราะว่าถ้าเกิดเรื่อง นี้ถ้าไป

อาจารย์อ๋องแต่ทีนี้ออกมาพักฟื้นแล้วนะ

ใน เมื่อ เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ความผิดของเขาทำไมต้องบังคับให้เขาขอโทษ ถ้าเขาขอโทษเดี๋ยวเขาขอโทษเอง อะไรอย่างเงี้ย อืมก็ คือโต้ก็ คือเหตุจากการโต้ตอบกันในออนไลน์เออ เหตุจากยันตัวเดียวเนี่ยแหละ ซึ่งยันเนี้ยยันเถาะเนี่ยเป็นของทางฝั่งของ ไม่ คือของบีดีเขาเป็นเจ้าของอยู่แล้ว ว่าใครเป็น เจ้าของ
ของมีดีนี่เป็นเจ้าของอยู่แล้วทางสำนักมีดีเขาเป็นเจ้าของอยู่แล้วเพราะว่า
เพราะว่าเป็นสืบทอดมาเนี่ยยันอันนี้เห็นไหมตรงกลางนะ
ซ้ายขวานั้นไม่ใช่นะภาษาจีนนั้นไม่ใช่นะแต่ยันตรงกลางเนี่ย
เป็นยันของสำนักมีดีซึ่งทางพ่อเที่ยงนุ่มนาเป็นคนเขียนเอาไว้
แล้วเขาก็สืบทอดกันมาแล้วก็สืบทอดกันมาเขาก็เลยรู้สึกเขาไม่พอใจ

เดี๋ยวทางสองฝ่ายจะมาเข้าใจ
ว่าผมเข้าข้างข้างใดข้างหนึ่งไม่ต้องพาคนสามร้อยคนมาหาผมนะ

กันสิผมก็ถึงเรียกวันนี้ผมก็ถามนะว่าผมแปลกใจไงทำไมถึงไม่
ปล่อยพลังปล่อยแบบ ปล่อยเสือโคร่งหรือปล่อยแบบ เออ
หนังวัวธนูเลยเข้าท้องกันนะอย่างเงี้ย ไม่แต่เวลาตอนปล่อยมันต้องใช้เวลาแล้วแบบ
ต้องมียามต้องทำตอนกลางคืนหรือเปล่าคะ แต่พอมันประจันหน้ามัน โอ้ยผมก็ไม่แน่ใจ
อันนี้อาจจะอันนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของศัยศาสตร์อะไรอย่าง
แต่เป็นเรื่องของการศักยันต์มากกว่าหรือเปล่า แต่มันก็มี
สรรพคุณสิคะศักดิ์เพื่ออะไร เออพุทธคุณ พุทธคุณ เหนียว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

เห็นไหมตอนนี้หอยเม่นเต็มชายฝั่งอู้คนไปเก็บหอยเม่นกันใหญ่เลยเธอเอามากินกันใหญ่เลยหอยเม่นเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ดีหอยเม่นมา
จากไหนไม่รู้มาขึ้นชายฝั่งเต็มเลย เอางูเหลือมสิงูเหลือมยักษ์สิ เหลือม วันนี้มันกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะฮะหลังจากที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์
หนุ่มวันหนึ่งเธอจะต้องเจออย่างนั้นมันอันตรายมาก
นี่นี่มาแล้วเห็นไหมล่ะเลื้อยออกมาเห็นไหมล่ะ
บ้าบอมาก กลัวมากอะเลื้อยสยองโลก

แต่มันก็น่ากลัวอยู่ดี
แต่ถ้าเป็นงูเห่าอย่างนี้ตายนะ

งูเหลือมันยังแบบว่าตื่นตนกตกใจ
คือเขาบอกว่ามันอันตรายจริงน้องทำงานขนส่งบริษัทแห่งหนึ่งเนี่ย
อยู่ดีเขาก็เจองูอะ
มันดันออกมาจากกล่องที่เขียนหน้ากล่องว่า

การ์ตูนดังญี่ปุ่น ออกมาเป็นตัวเลย

หลังจากที่ โพสต์ดังกล่ามันถูกเผยแพร่ไป
วันนี้คนพูดถึงเป็นข่าวทุกข่าวจริง

ส่วนใหญ่บอกว่าการส่งสิ่งมีชีวิตในลักษณะนี้

จริงนะครับแล้วถ้าส่งเนี่ยจะต้องแจ้งให้เรียบร้อยว่าเป็นสัตว์
แล้วก็ต้องเจาะรูอะต้องเจาะรูให้ให้เขาหายใจได้อะ
จริงแล้วมีการส่งไหมมีไอ้พวกหนอนนก
มันเป็นรูอยู่แล้ว มันก็ไปเรื่อยอะ
มันมีรูนิดนึงก็ออกแล้วพี่หนุ่ม
สงสารเขาเขา บอกว่าเนี่ยอันนี้มันจงใจเกินไป
แล้วก็เห็นใจพนักงานว่าถ้าสมมุติถือไปถือมา
แล้วมันโผล่ออกมาเหรอหรือเวลาส่งแล้วมันโผล่ออกมาเหรอเธอ
หรืออันนี้ไอ้คนที่สั่งโมเดลวันพีช

ทุกวันนี้สั่งของออนไลน์มันชอบส่งของแปลกมาให้

ที่หมอดูบอกว่าให้เอางูอะไรไปปล่อยอะ

ตอนนั้นดาราไปปล่อยงูใครก็มีนิยม

มีการปล่อยงูที่แบบเป็นข่าวใหญ่โตเลยอะ

เคยแบบไปให้อาหารเสือเนอะตั๊กเนอะ ปล่อย

แล้วแบบปล่อยที่สนามก๊อฟเธอปล่อยปุ๊บ

ทำไม มีปล่อยเหยี่ยวหรือเปล่าแม่

เขาบอกว่าไม่รู้นะตอนนั้นเสริมดวงอะไรอย่างนี้

เชื่อคุณก็อะไรก็ไม่รู้ หนุ่มไปด้วยกัน

เมื่อก่อนเนี้ยสมัยก่อนเกือบยี่สิบปีแล้วเนาะ

ไม่รู้ผมไม่เคยไปผมไม่เคยปล่อยเหยี่ยว

เรื่องประเด็นรองเนี่ยอึกอักแตกหักกับหนิง

เขาบอกว่าวันนั้นเหตุเกิด

มันนั่งรถมาคันเดียวกันนะมันจะตีกันได้ไง
กลับมาเดี๋ยวกลับมา
แดด Ultra Light Sun Fluid เอส พี เอฟ ห้าสิบ
พี เอ สี่บวก ไปค่ะแม่

ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ อืม ใช่
นางก็กลับมาเล่นละครแล้วตอนนี้นะ
ก็บรรดาขาเมาส์ก็คาใจกันอยู่

ประเด็นที่แบบว่านางดาราสาวถูกสามีบีบคอจนต้องเข้าโรงพยาบาล

แล้วก็สามเพื่อนรักนางร้ายแตกคอกันเสีย

บ่งบิวบอร์ดฉันแบบว่าแต่งหน้าฉันยังแบบให้ทาบาง

ลิปมันแต่ว่าเวลามันแตะแล้วมันเป็นสี ทำไมหนวดขึ้นเร็วจังเลยวะโกนเอง ผมรอคุณอยู่คุณก็แวะ จะฟังเรื่องไอ้เป้ยไหม

ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเป้ยเนี่ย
จะไม่ค่อยพูดเรื่องเรื่องแบบนี้เวลาออกสื่อนางบอกงี้ อืมอืมอืมอืม
เพราะสุดท้ายเรามีความรู้สึกว่าสิ่งที่โฟกัสอยู่เนี่ยมันคืออะไร
นางรู้อยู่แล้วซึ่งประเด็นอย่างอื่นเนี่ยมันก็ไม่สำคัญ
เท่ากับลูกใช่ตอนนี้นางก็โฟกัสไปที่ลูกแล้วก็ครอบครัว
ถามว่าปิดบังลูกไหมบอกเลยว่าไม่ได้ปิดบัง
เขาอยู่กับเราทุกวันนะเขารู้อยู่แล้วส่วนอักษรย่อแก๊งแตก แก๊งแตก
เป็นเรามีกระแตมีหนิงไหมนะนางก็บอกอุ๊ย นางตกใจ
ไม่ตอบว่ะนางไม่ตอบ แองจี้แองจี้อย่าปั่นต่อปั่นต่อนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโทรหาไอ้หนิงนะโทรหาไอ้หนิงนะ ไม่ฝันต่อ
ปั่นต่อนะใส่เสื้อสีชมพู ทำไมไม่ตอบหรอคุณแม่

ก็คนสังเกตเพราะตอนนี้ภาพก็ไม่ลงด้วยกันไม่ไปไหนด้วยกัน

เดียวกันจะรับไหม รับ ผมว่าหนิงดูอยู่
ถามเลยว่าแตกจริงหรือเปล่าคุณแม่คำถามเดียวแล้วก็วางเลย
นั่นแหละก็บอกอย่างนี้

คุณก็หลีเสียงหน่อยสิ

อย่างนี้คือวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกระแสนะคะ
เป็นข่าวลือออกมาก่อนที่แรกว่าคุณเคลลี่ธนพัฒน์แล้วก็น้องนาย
ชนุตราเนี่ยปิดฉากรักกันแถมฝ่ายชายก็ขนของออกจากเรือนหอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ล่าสุด คุณเคลลี่ก็เปิดเผยบอกว่าตอนนี้เนี่ยย้ายออกมาได้สามเดือนแล้วนะคะ
ย้ายบ้านออกมาแล้วแต่ในระหว่างสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็พยายามที่จะปรับจูน
แก้ไขในเรื่องของปัญหาของความแตกเห็นที่มันเห็นต่างกันเรื่องอายุที่ห่างกัน
รวมไปถึงไลฟ์สไตล์แต่พอถึงวันหนึ่งเนี่ยเลยตัดสินใจว่าถอยกันคนละก้าว
ซึ่งเป็นการตัดสินใจระหว่างเราทั้งคู่ส่วนเรื่องคำคมที่น้องนายโพสต์ลงนั้นเนี่ย
ลี่บอกว่าไม่ได้ใส่ใจในส่วนนั้นมากแต่หากถามเรื่องมือที่สามขอบอกเลยว่าไม่มีแน่นอน
คุณเคลลี่ว่าอย่างนั้น นิงปณิตาบอกประชุมอยู่ คุณเล่าเรื่องเคลลี่ให้ฟังหน่อยดิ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
หนุ่มพอดีฉันขอบคุณกล้องที่มันเป็นภาพแบบกว้างมากเลยอะ
เขาได้เห็นความดัจจริตและความปลอมของเธอรู้ไหม
นี้ ไม่ใช่ฉันไม่รู้ได้ยังไงวะ อู้ตายแล้ว นี่ อันนี้เดี๋ยว อันนี้ดูใน Facebook ของน้องนายนะ การแสดงพอไหมอะการแสดงแบบนี้ได้ไหมไม่รู้
เรื่องอะไรเนี่ย คุณมันเหมาะแล้วไปเล่นอังคารคลุมโปงอะ การแสดงคุณมันเลิศ
อันนี้ดูในเฟซบุ๊คของน้องนายอะ

อันนั้นอันนั้นในมุมของพี่เคลลี่ตอบมาเนอะ คือน้องนายเขามีการโพสต์ภาพเนี่ย
ละคร วันทองนะ ไม่ได้เล่นแต่หมายถึงว่าเขาก็แชร์ อ๋อนางเล่นวันทองเหรอ
แชร์ลิงก์แชร์อะไรต่อในเฟซบุ๊คเขาเนี่ยเขาถามคาถาที่ขุนแผนท่องจีบใคร
ใครก็ติดแล้วก็มีบ้างบลาบลาบลาแล้วแล้วก็จะมีบางอันที่เป็นแบบว่า
ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาช่วงเดือนนึงเขาก็จะมีแบบว่าเป็นเพลงเศร้า
เป็นเพลงลักษณะเหมือนเพลงอกหักเสียใจแล้วก็ลงรูปหัวใจเป็นรูปสีดำอยู่แบบ
เรื่อยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออมาตั้งแต่แบบว่าเดือนก่อน
คุณนายลง น้องนายน้องนายลงมีหลายเพลงเยอะเลย
แต่ตอนนี้คุณเคลลี่เขาอยู่บ้านคุณแซงปฏิวัติไงเธอ
คุณจำได้ไหม เขาอยู่บ้านตัวเอง
อยู่บ้านพี่แซคทำไม ก็เขาเก็บของออกมาแล้ว
ตั้งสามสี่เดือนแล้วเขาออกมาจากสี่สี่เดือน
เคลลี่เคลลี่เหลืออะไรบ้างตอนนี้ มีบ้านไหมอะ

ตอนนั้นเขาซื้อเป็นเรือนหอด้วยกันเหรอ?

อ๋อมาอยู่บ้านน้องผู้หญิงอยู่แล้ว ใช่อยู่บ้านน้องผู้หญิง
ไปอยู่ด้านของผู้หญิงอยู่แล้วแต่ตอนนี้เขาเก็บของก็คือเก็บของออกจากบ้านผู้หญิง
เขาพูดนี่หมายถึงแยกกันออกมาคือเก็บผ้านออกมาจากน้องบ้านน้องผู้หญิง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
ถามว่าเขาแบ่งสมบัติอะไรกันยังไงบ้างก็ไม่ได้ไปเป็นเมียเขา
อีกคนนึงอะเนาะ ก็ไม่รู้เนาะ ก็ใช่ไง ก็ไม่รู้ เขาจดทะเบียนกันนะ ก็ต้องเดี๋ยว

ไม่ได้ไปเป็นเมียเขาฉันก็ไม่ได้ไปสนิทสนมกับเขาหนุ่ม

แล้วตอนนี้ไม่รู้ซะงั้น

อันนี้เราไม่รู้ยายเมย์ถ่ายละครเขา

นี้เราทุกคนควรคู่กับคน

คนเดียวไม่ว่าจะเมื่อไหร่อย่างไร
อันนี้ตั้งแต่สิบสามกุมภา เฟบละ สิบสามกุมภา

กลับมา แม่อยากให้หนุ่มท่องคำนี้นาน
คุณโอพักจิ

ลงไปเยอะอยู่เนอะ เนี่ยนะก็บอกว่าเซอร์ไพรส์นะ

ออกมาโพสต์นะยืนหลังรถกระ

ยืดขาฉันว่าแอปยืดขาโอ้ พร้อม
เจ้าหน้าเผลอเก่งแต่ที่หลาย

ได้เปลี่ยนแปลงไปนะเพื่อนเพื่อนเขา

มาทักทายนี่เห็นไหมล่ะ

โอ้โหเมย์เราไปกับ

กินกินสวาปามเลยทุกวันนี้นะ

ค่ะพี่โอ๋ ออก พร้อมแล้ว ออกกำลังกาย

อ่าก็ต้องมีนิดนึงสมัยนี้ก็

หนุ่มตอบไปสิเหมือนที่เธอพูดเมื่อกี้คือคำว่า

โอ้โหเธอจดถ้าจำไว้นะท่องเขียนไว้เลยนะว่าอย่าไปยุ่งเรื่องของเขา

ดูดิคุณจะไปยุ่งเรื่องของเขาไหม

ไปแล้ว ค่ะวันนี้ โอเคไปแล้วฮะสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
โอเคไปแล้วค่ะสวัสดีครับ